วันนี้มีความเคลื่อนไหวทางด้านการเมืองของกลุ่มผู้ชุมนุมเรียกร้องให้มีการเลือกตั้งนะครับ
ที่เดินทางเข้าไปรับทราบข้อกล่าวหาจากทางเจ้าหน้าที่แล้ว
ขณะเดียวกันก็มีความเห็นจากกรรมการการเลือกตั้งเรื่องของกฎหมายลูก
ว่าด้วยการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภา ซึ่งมองว่าปัญหาเรื่องการทำกฎหมายลูกฉบับนี้
ไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
ที่ชุมนุมเรียกร้องให้มีการเลือกตั้งบริเวณสกายวอล์กหน้าหอศิลป์กรุงเทพ
เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมาจำนวน ยี่สิบเก้า คนโดยไม่มีเงื่อนไข
พร้อมเลื่อนการผลัดฟ้องออกไปอีกหกวัน
เนื่องจากตำรวจยังทำสำนวนส่งฟ้องไม่แล้วเสร็จ
ขณะที่แกนนำอีกห้าคนอาทินายวีระสมความคิดนายสมบัติบุญงามอนง
ถูกนำตัวไปที่ศาลอาญากรุงเทพใต้เพื่อขออำนาจศาลฝากขัง
หลังทั้งหมดเดินทางเข้ารับทราบข้อกล่าวหา
ตามหมายเรียกของพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลปฐุมวัน
ในข้อหาฝ่าฝืนคำสั่งหัวหน้าคอสชและความผิด
ตามพรบการชุมนุมสาธารณะปี สองพันห้าร้อย
ร่วมกันชุมนุมในที่สาธารณะในรัศมี หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร จากเขตพระราชฐาน
ด้านนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ถึงการพูดคุยกับ
ประธานคณะเสนาธิการร่วมกองทัพสหรัฐอเมริกาวานนี้ว่า
ได้ทำความเข้าใจและขอเวลาให้ประเทศไทย
ได้ดำเนินการในเรื่องกฎหมายต่างให้เสร็จสิ้น
เพราะเมื่ออเมริกามี America First ประเทศไทยก็มี Thailand First
ที่ต้องดูแลคนไทยในประเทศก่อน และต้องคำนึงถึงตรงนี้นะครับ ไม่ว่าจะเดินหน้าไปสู่การเลือกตั้งหรืออะไรก็แล้วแต่ช่วงนี้เราต้อง
รักษาสิ่งตรงนี้ไว้ให้ได้ เพราะการที่มีรัฐบาลต่อไปก็คงต้องดำเนินการแบบนี้นั่นแหละนะผมไม่ได้ไป ไปอะไรต้องการจะให้มันยืดยาวชักช้า เพราะว่ามันต้องเดินหน้าประเทศไปตลอดเวลานะครับ ภายใต้การยอมรับของต่างประเทศอันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่ผมคำนึงเสมอ
แต่เมื่อวานนี้ผมก็พูดกับทางผู้แทนของอเมริกาที่มาเยี่ยมผม
ผมบอกว่าก็ขอเวลาให้เราหน่อยหนึ่งในเรื่องของกฎหมาย

ขณะที่ท่าทีของนายกลินทีเดวี
เอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทย

ที่ได้ตั้งคำถามเกี่ยวกับการเลื่อนเวลาการเลือกตั้งของไทย
ในงานแถลงข่าวนิทัศกาลของขวัญแห่งมิตรภาพ
ระหว่างไทยและสหรัฐวันนี้ว่า

จะกลับเข้าสู่ระบอบประชาธิปไตยโดยเร็วที่สุด
Made earlier about the importance we attach to Thailand returning to democracy as soon as possible. We've already said all that. ด้านนายสมชัยศรีสุทธิยากรกรรมการการเลือกตั้งมองว่า
การที่คณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญทำความเห็นแย้งในส่วนของกฎหมายลูกว่าด้วยการได้มา
ซึ่งสมาชิกวุฒิสภาอาจนำไปสู่การยื้อเวลาเลือกตั้งออกไปอีกไม่น้อยกว่า หก เดือน
เพราะประเด็นที่เห็นแย้งไปนั้นคือการแบ่งกลุ่มและเลือกไขว้
ซึ่งเป็นหัวใจของกฎหมายฉบับนี้
ขณะที่นายสุประชัยสมเจริญประธานกรกตบอกว่า
สาเหตุที่กกต.ต้องทำความเห็นแย้งเนื้อหากฎหมายลูกสองฉบับ
ทั้งการเลือกตั้งสสและการได้มาซึ่งสว.
เพราะเห็นว่ามีเนื้อหาที่ทำให้ต้องใช้งบประมาณในการเลือกตั้งมากขึ้น
และสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดการทุจริตขึ้นได้
ไม่ได้ถ่วงเวลาหรือต้องการให้การเลือกตั้งต้องเลื่อนออกไป